ที่จังหวัดเลยนะคะผู้ชายคนหนึ่งค่ะออกไปกรีดยางตั้งแต่ตีหนึ่งนะคะปกติแล้วเนี่ยตอนเช้าน่าจะกลับบ้านแล้วแหละ
แต่ว่าน้องสาวค่ะโทรไปหาค่ะติดต่อไม่ได้นะคะสรุปสุดท้ายค่ะไปเจอว่าถูกทำร้ายด้วยการตีที่ไทยทอย
และเอาเขาเนี่ยไปหมกไว้ในบ่อซ่วมซึ่งบ่อซ่วมเนี่ยอยู่ในสวนยางพาราเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
แต่ตัวเขาเองค่ะเขาบอกว่าณวินาทีนั้นนะเขาถูกตีนะเจ็บนะบาดเจ็บนะ
แต่ไม่ตายตะเกียกตะกายขึ้นมาจากบ่อซ่วมนี้เองค่ะ
ตำรวจสพเมืองเลยไปตรวจสอบนะคะเหตุผู้ชายถูกทำร้ายร่างกายค่ะ
จุดนี้คือบ้านพักในสวนยางพาราอยู่ในตำบลนาโป่งอำเภอเมืองเลย
พบญาติพี่น้องกำลังนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลคนเจ็บชื่อว่านายอานนท์นามมาใหม่อายุสามสิบสองปีนะคะ
ส่วน ซ่วมที่เขาถูกเอาร่างเนี่ยไปยัดไว้เนี่ยนะคะ
ก็คือเป็นบ่อปูนซีเมนลึกประมาณหนึ่งเมตรด้วยกัน
ฝาท่อนี่ยังเปิดอยู่เลยนะคะนายภูวรินพักมีอายุยี่สิบสองปี
เป็นเพื่อนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่ชื่อว่านายอานนท์ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังทั้งหมดที่มาที่ไปเนี่ยนะคะ
บอกตีหนึ่งตัวเองพร้อมด้วยนายวิรัตน้อยพาแล้วก็เพื่อนอีกคน
รวมถึงนายอานนท์ผู้บาดเจ็บชวนกันออกไปกรีดยางในสวนที่เกิดเหตุนี่แหละ
กรีดตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงหกโมงเช้าจากนั้นค่ะด้วยความเหนื่อย
ชักชวนกันมานั่งดื่มเหล้าที่โต๊ะหินอ่อนภายในบริเวณที่พักแป๊บเดียวค่ะ
เขาบอกว่าดื่มแป๊บเดียวแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
จนกระทั่งมีชาวบ้านมาบอกเขาบอกว่าเพื่อนเพื่อนที่ออกไปด้วยกันที่ชื่อว่านายอานนท์
ได้รับบาดเจ็บนอนหงายสภาพคอเนี่ยพาดอยู่ที่บ่อซ่วม
ตกใจค่ะวิ่งมาดูเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่อุ้มนายอานนท์ออกมา
ดึงตัวมาให้มานอนพักอยู่ที่แคร่ไม้ไผ่
รีบโทรศัพท์แจ้งญาติแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ
และนำตัวนายอานนท์ส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะคะนายอานนท์คนนี้นะคะ
นอนไม่ได้สภาพอยู่เนี่ยไปถามน้องสาวน้องสาวชื่อว่านางสาวนันทิดา
ันธิดาเล่าแบบนี้ค่ะบอกว่า๘โมงเช้าก็โทรหาพี่ชาย
ถามว่าอยู่ไหนไปกรีดยางตั้งแต่ตีหนึ่งเนี่ยพี่ชายก็บอกว่าอ๋อ
ยังนั่งเล่นอยู่ที่สวนยางอยู่เลยน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนที่ไปกรีดยางด้วยกัน
บอกเดี๋ยวกลับบ้านน้องก็รอไปสิคะโทรไปแปดโมง
สิบโมงก็แล้วสองชั่วโมงผ่านไปไม่กลับบ้านค่ะ
แล้วก็สงสัยช่วงเวลาที่สงสัยนั่นแหละมีคนวิ่งมาบอกบอก
พี่ชายถูกทำร้ายร่างกายอาการสาหัสเลยนอนอยู่บนแคร่ตัวเองก็รีบมาดูเลยนะคะ
ถามว่าใครทำร้ายน่ะพี่ชายบอกไม่เห็นตัวเหมือนกัน
ตำรวจคาดว่าสาเหตุจะมาจากเรื่องส่วนตัวไม่น่าจะเป็นเรื่องของการชิงทรัพย์
เชื่อว่ามีคนร้ายไม่ต่ำกว่าสองคนนะคะและน่าจะรู้จักกับผู้บาดเจ็บด้วย
ใช้ของแข็งเป็นอาวุธตีเข้าที่ท้ายทอยหลายครั้งจนคิดว่านายอานนท์เนี่ยตายแล้ว
ก็เลยลากร่างนายอานนท์ไปทิ้งในเบาะซ่วมเป็นการอำพราง
หลังจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์นายอานนท์หลบหนีไปตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการลงพื้นที่
ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ